เอาละครับท่านผู้ชมครับทีนี้ตกลงแล้วเออมันหนักไม่หนักอย่างไร
เกี่ยวกับมติของกรกตที่ออกมานี่อาจารย์สมชัยศรี
สุธิยากร ท่านเป็นอดีตกกตด้วยนะฮะ นี่โพสต์เอาไว้เลย ค่ะ ใช่ค่ะ
ล่าสุดเลยฮะหลังจากมติเรื่องคำร้องของกตเนี่ย

สรุปง่ายเป็นแบบภาษาฟังปุ๊บเข้าใจเลยไม่ต้องตีความ
และที่สำคัญคือข้อสี่สรุป

นี่แหละคนเริ่มยังไงมันหนักกว่าเดิมยังไงไหนเล่าสิ
มันจะเป็นความคิดเห็นสองมุมมองมาตลอด

เดี๋ยวฟังจากอาจารย์สมชัยศรีสุธิยากรดีกว่า
อาจารย์สมชัยศรีสุธิยากรนะครับ

ต้องขออนุญาตรบกวนกันกลางดึกเลยล่ะ

ครับสวัสดีครับคุณอุ๋ยกับคุณมิ้นครับ ครับ
อาจารย์ครับช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะว่า
ที่อาจารย์บอกมันหนักกว่าเดิมมันคือยังไงครับ

เข้าใจว่าเรื่องเนี่ยเรื่องของหุ้นสื่อจะต้องผ่านกกตไปศาลรัฐธรรมนูญใช่ไหมครับ และให้ศาลรัฐธรรมนูญนั้นตัดสินว่าผิดไม่ผิด แล้วก็ จะมี ครับค่ะอ่า

แล้วก็กระบวนการที่เราเข้าใจกันตลอดเวลา

สมมุติว่าสุดท้ายศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าผิดแล้วเนี่ย

ดำเนินคดีอาญาต่อเนื่อง

จะต้องไปถึงผ่านกรกต.

มันจะเป็นไม้สุดท้ายซึ่งไกลมาก
อีกหกเดือนอีกหนึ่งปีอะไรประมาณแบบนั้นสมมุตินะฮะ
ก็กลายเป็นว่าเอามาไว้ข้างต้นก่อนเลยนะ
ซึ่งพอเอาไว้ข้างต้นแล้วเนี่ยผลที่เกิดขึ้นก็คือว่า
ถ้าหากว่าเราเดินเรื่องนี้ไป
มันก็จะเป็นเรื่องซึ่งไม่ต้องส่งสารรัฐมนูล
เพราะเป็นเรื่องที่กรกตเห็นว่าผู้สมัครกระทำความผิด
กรกตก็ไปร้องนะครับแจ้งความร้องทุกข์
ในการสอบสวนเรียกคนซึ่งถูกกล่าวหามา
อายการก็ดูนะครับมีหลักฐานควรเชื่อ
แล้วก็ฟ้องศาลต่อไปนะครับ
แต่ถ้าอายการบอกว่าไม่เรียกว่าหลักฐานไม่น่าเชื่อถืออายการก็ไม่ส่งฟ้อง
อาจารย์คือหมายความว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
ถ้ากรกตวินิจฉัยคำร้องต่าง
เอาละกรกตบอกว่าตีตกคำร้องของผู้ร้องแล้วเพราะว่ามันเกินเงื่อนเวลาก่อน
ที่เขาจะลงสมัครเลือกตั้งตรงนั้นใช่ไหมครับ

แต่ว่าไอ้คำร้องต่างเนี่ยมันดูแล้วมันมีมูลเข้าข่าย
ก็เลยรับมาเกี่ยวกับเรื่องของมาตรา

ซึ่งมาตราตรงนี้เนี่ยกรกต.
แสดงว่ากรกตวินิจฉัยได้เลยว่าดูแล้ว มีมีความขัด
ก็เลยส่งไปพนักงานสอบสวนเพื่อไป อายการแล้วไปศาล ใช่ครับ
โดยไม่ต้อง ไปส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญช่วยวินิจฉัยว่าขัดหรือไม่ขัดอย่างเงี้ยเหรอฮะใช่ครับ
ใช่ครับก็คือเป็นการดำเนินคดีอาญาโดยตรงเลยครับ

ว่าจะไปตัดสิทธิ์เป็นสอสอตัดสิทธิ์เป็นแคนดิเดตนายกนะ
อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
นั้นเนี่ยมันจะต้องทำตามคำร้องที่เขาร้องมา

แต่เมื่อตีตกไปแล้วเนี่ยก็ยังไม่เฮ

หนึ่งมันมีการเอาเรื่องคดีอาญาขึ้นมาสอดแทรกไว้ข้างหน้าก่อน

แล้วก็ถามว่าคดีทางด้านถือหุ้นสื่อเนี่ย
ยังสามารถรื้อฟื้นขึ้นมาได้ไหม
คือได้ ได้ช่วงไหนครับ
ช่วงหลังจากรับรองสอสอแล้วนะครับว่า
เอาละอีกสักหนึ่งเดือนข้างหน้าเนี่ยมีการรับรองสอสอ
คุณพิธาก็เป็นสอสอแล้ว
พอเป็นสอสอเสร็จเนี่ยเขาก็ใช้ช่องทางครับว่า

เพราะว่าตอนนี้เก็บหลักฐานมาหมดแล้วเนี่ย
ก็อุตส่าห์ฟ้องอาญาแล้วเนี่ยก็เอาสำนวนเดียวกันเนี่ย

หลังจากที่มีการรับรองพิธาแล้วก็ได้
หรือจะไปช่องทางของการที่ว่า
ให้สสห้าสิบคนในสิบของสภานะ

สวหนึ่งในสิบก็คือยี่สิบห้าคน
เข้าชื่อกันเสนอต่อประธานรัฐสภา แล้วก็หลังจากนั้นก็ส่งต่อศาลรัฐธรรมนูญก็ได้ อันนี้ก็เป็นไปตามขั้นตอน
มาตรา แปดสิบสอง ครับ แสดงว่ากรณีเนี้ยหนึ่งห้าหนึ่งเนี่ย
ตอนนี้กรกตไปแจ้งความได้เลยใช่ไหมฮะโดยไม่ต้องรอการรับรองคุณพิทาเป็นสสก่อน
อย่างนี้เหรอฮะถูกต้องครับถูกต้องครับแต่ว่ากรกตก็ต้องทำในขั้นตอนตัวเองให้รอบครอบนะ
ก็ต้อง เรียกเขามา สอบถามให้โอกาสเขาชี้แจงอะไรอย่างนี้ก่อน จน แน่ชัดจน แน่ชัดว่าเขาเขาขาดคุณสมบัติ ไม่ใช่ ตีตัวเปล่านะใช่ใช่ใช่ ซึ่ง เอ่อ
แล้วมาสมัครลงสอสอจริงจริงก็ถึงไปแจ้งตำรวจ แล้วตำรวจก็อ่า ครับผม
ถ้าตำรวจเห็นว่ามีมูลก็ส่งอายการอายการก็ส่งฟ้องศาลก็ตามขั้นตอนเหมือนคดีทั่วไป
ใช่ครับแต่ว่าใช้เวลาเยอะนะฮะ อันนี้คือสารอาญาทำปกติทั่วไปเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ซึ่งก็เป็นปีอะนะฮะเป็นปีครับ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องซึ่งกว่าจะผ่านขั้นตอนของทางกกตเอง กว่าจะผ่านขั้นตอนของตำรวจของอัยการ
แล้วก็ต้องสู้กันในศาลมันก็เป็นปีอะนะฮะแต่ว่ามันก็มีผลครับทำให้เหมือนกับว่า
เรื่องนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องซึ่งค้างคาอยู่ แล้วก็อาจจะทำให้ ทางสวเนี่ย อ๋ อ
อาจจะยกเป็นข้ออ้างไงนะครับว่าเอาเนี่ยคุณมีเรื่องค้างอยู่ในศาลนะ
นะครับหรือมีเรื่องค้างอยู่ในขั้นของอายการนะ ดังนั้นก็อาจจะมีความไม่สง่างาม
อย่างนี้เป็นต้นนะฮะก็เป็นเหตุอ้างที่จะอาจจะหาเรื่องไม่ใช่ว่าหาเรื่อง
ไม่รับรองได้ ไม่ไม่ยกมือให้ได้ อันนี้เรา ครับเรายังอันนี้เรายังไม่พูดเรื่องสุดท้ายปลาย
ทางจะผิดหรือไม่ผิดนะฮะเพราะว่าถ้าเป็นตามขั้นตอนนี้คือต้องให้สารท่านเป็นผู้
พิพากษาแล้วใช่ไหมฮะเพียง แต่ว่าอาจารย์สมชัยกำลังมองว่าใช่ครับ
ถ้าเปิดประชุมรัฐสภา เพื่อโหวตเลือกนายกกัน แล้วทางแปดพรรคร่วมของก้าวไกลเนี่ย
เขาเสนอชื่อคุณพิธามันจะมีปัญหาขึ้นมาทันทีเพราะคดีเนี่ยมันยังค้างอีกเป็นปี
ใช่ครับใช่ครับนะฮะ แล้วก็ในคดีเรื่องของหุ้นสื่อเองก็ยังรื้อฟื้นได้ไง
ถึงแม้จะตีตกคำร้องสามคำร้องไปแล้วก็ตามเนี่ย
อ่า จึงรับเป็นความปรากฏ นั่นก็แปลว่าขณะนี้กรกตก็ยังไม่ได้ทิ้งเรื่องนี้ไป
และ ยังสามารถหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาได้ใหม่ หลังจากรับรองคุณพิธาเป็นสสแล้วอืม
คือขณะนี้เนี่ยถ้าเป็นสสเมื่อไหร่นะฮะก็สามารถที่จะร้องส่งสารรัฐธรรมนูญได้เหมือนกัน
ได้อีกช่องนึง รับรองเป็น เป็นสสอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่ไปร้องศาลรัฐธรรมนูญเพิ่มอีกอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ครับได้สามช่องเลยครับนะฮะหลังจากรับรองสอสอเสร็จแล้วเนี่ย
มีถึงสามช่องทาง ช่องทางที่หนึ่งคือสสเข้าชื่อกันห้าสิบคนขึ้นไปนะครับ ค่ะ
ช่องทางที่สองก็คือสวยี่สิบห้าคนขึ้นไป ช่องทางที่สามคือกกตร้องเอง ค่ะ
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยจะไปสารรัฐมนูล หมดเลยครับท่าน
เท่ากับว่าหุ้นไอทีวีของคุณพิธาเนี่ยไปทั้งสารอาญาและสารรัฐธรรมนูลเหรอฮะ

สักศาลนึงอาจารย์มันต้องไปสองศาลเลยเหรออาจารย์ คือ ก็คือมันมันเป็นคนละกรณีกันไปศาลรัฐธรรมนูญเพื่อตัดสิทธิ์ การเป็นสส แล้วก็การเป็นแคนดิเดตนายก
แต่ไปสารอาญาเพื่อลงโทษอาญานะครับว่าคุณทำผิดกฎหมาย
ใช่ครับ ผมถึงบอกไงครับว่าหนักกว่าเดิม
คือพอข่าวออกมาบอกว่า ยกคำร้องของสามคำร้องดังกล่าวเนี่ย
คนก็จะเฮไงแป๊บหนึ่งแต่พออ่านประโยคตัดถัดไปเนี่ย
มันไม่เฮนะฮะแล้วผมก็บอกมันหนักกว่าเดิมนะครับ

ก็หนักกว่าเดิม ใช้ประโยคนี้แล้วกัน
แต่ก็ยังไม่ฟันใช่ไหมคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะไปในทิศทางไหน
คือก็มันก็ยังเป็นไปได้ทุกอย่างนะครับ
ว่าสมมติว่าในขั้นของทางกรกตเอง
เรื่องคดีอาญาก็อาจจะสรุปว่าไม่ผิดก็ได้
เพราะเขายังไม่ได้สรุปใช่ไหมครับเขายังอยู่ระหว่างการเก็บรวบรวมข้อมูลอยู่
แต่เป็นเพียงว่าเป็นการเปิดช่องในการดำเนินการที่มีช่องมากขึ้น
เดิมมันเป็นช่องทางสารรัฐมนุนช่องเดียวใช่ไหม นะฮะ ค่ะ
ตอนนี้เขาก็เปิดช่องทางคดีอาญาไปยังสารอาญาอีกช่องหนึ่ง
ก็คือกรกตเป็นเจ้าภาพเพิ่มอีกหน่วยนึงแล้วถูกไหมคะ
ใช่ครับเป็นเจ้าภาพเองเลยครับ
อาจารย์ครับอย่างนี้เนี่ย ดูแล้ว เป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อการโหวตเลือกนายกของคุณพิธาไหมฮะเนี่ย
คือวันนี้ผมก็มีโอกาสได้เจอสวท่านหนึ่งแล้วกันนะ ในงานของทางวันนี้กกตเขามีงานยี่สิบห้าปี ครับ
ก็ได้เจอกับสวท่านหนึ่งนะครับไม่ต้องระบุว่าใครนะฮะ
ก็ผมก็ถามเขาว่าเออมันจะเป็นเหตุไหมถ้าหากว่าในจังหวะที่มีการเลือกนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ย
มีคดีบางอย่างค้างคาอยู่ เขาก็พูดยิ้มยิ้มก็เป็นเหตุได้ ครับ

ก็พูดก็พูดว่าก็เป็นเหตุได้ก็คือหมายความว่าถ้าหากมันมีคดีค้างคาอยู่ในจังหวะที่มีการเลือกนายกรัฐมนตรี
ไม่ไม่ยกมือให้อะก็เป็นเหตุได้
อันนี้ไม่นับเรื่องอื่นที่สวเขาจะพิจารณานะแต่ทีนี้เขาจะโอ้ก็มันยังค้างคาอยู่ไง

แล้วไว้คงได้สอบถามเพิ่มเติมแต่ว่าได้ความเข้าใจแล้ว

อาจารย์สมชัยศรีสุธิยากรอดีตกรรมการการเลือกตั้ง
ก็เลยให้มาความรู้ให้ความรู้เรื่องข้อกฎหมายกัน
สรุปง่ายเลยก็คือว่าสามคำร้องถูกตีตกไป
เพราะว่ายื่นเกินเวลาจริงแต่กรกตเห็นหลักฐานแล้วมองว่า
อะเดี๋ยวกรกตรับเป็นเจ้าภาพพิจารณาเอง

เพราะถ้าเป็นฝั่งกรกตจะฟ้องสารอาญา
เพราะว่าผิดกฎหมายทางฝั่งอาญา หนึ่งห้า
ในขณะเดียวกันในขณะที่มีการรับรองสอสอไปแล้วเนี่ย
ฝั่งสสเองหรือสวเองก็สามารถที่จะยื่นเรื่องของ
การถือหุ้นสื่อคุณพิธาสารรัฐธรรมนุนได้อีก

ก็คือไปกันได้หมดทุกทาง เจ้าภาพเพิ่มเท่านั้นเอง ไปได้ถนนสองเลนอะ
แต่มันจะไปเป็นปัญหาความกักวันโหวตเลือกนายกทันที
ถ้าเกิดผลทั้งสองเลนนี้ถ้ายังไม่ออก
ไม่ออกสวก็บอกว่าถ้ามันยังดูวุ่นวายแบบนี้

เดี๋ยวรอฟังความเคลื่อนไหวจากคุณพิธาหรือว่าพรรคก้าวไกลต่อไปกันแล้วกัน